ดูคลิปนี้แล้วมันดีต่อใจเหลือเกิน

คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะที่ไปดูคลิปนี้แล้วเนี่ย

คุณตาเนี่ยไปเจอคุณลุงท่านหนึ่งค่ะไปซื้อข้าวสาร

ปรากฏทำข้าวสารร่วงหกเต็มพื้นถนนเลย

คุณตานเห็นคุณผู้ชมถ่ายคลิปไว้

โอ้โหนี่ข้าวสารแต่ละเม็ดแต่เม็ดมีค่านะคุณนะ
มีค่ามากเลยมีค่าสุด
เอาไปหุงกินให้อิ่มท้องเนี่ย
ยิ่งในสภาวะลำบากแบบนี้

ลักษณะถุงนี้สักประมาณโลสองโลเนอะ

ถุงนี้จะเอากลับไปบ้าน

ประทังชีวิตสี่ชีวิต
แล้วสุดท้ายมาทำหกอยู่กลางถนนแบบนี้
แล้วคือข้าวสารมันไม่ได้หกแล้วมันเป็นกองพะเนินขึ้นมานะ
กระจายกระจาย เนี่ยใช้มือกวาดกวาดแล้ว
พอมันเป็นกองก็กรอบมาโกยมามาใส่ในถุงแบบนี้
แสดงว่ารถผ่านมาเมื่อกี้เหยียบไปแล้วทีนึง

คุณตานเจ้าของคลิปแล้วก็เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ยืนคุยกับคุณลุงอยู่เนี่ย
เขาก็กลัวเหมือนเรากลัวว่าคุณลุงเนี่ยจะได้รับอันตรายนะคะ
เธอเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็บอกข้อความบอกว่า
ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยเจอลุงทำข้าวสารหกเต็มถนนเลย
แกกำลังกวาดเก็บข้าวสารทีนี้คุณตานเห็นแล้วก็สงสาร
คุณตานบอกว่าความจนเนี่ยน่ากลัวสู้ด้วยลุง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนสายหนึ่งจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
โคราชคนโคราชไม่ทิ้งกันน้ำใจงามมากเลยนะคะ
คือคุยกันสักพักหนึ่งคุณตานจับใจความได้
บอกว่าลุงไปซื้อข้าวสารมาเพื่อไปหุงให้คนในครอบครัวกินสี่ชีวิต
แต่ลุงมาทำข้าวสารหกทั้งถุงเลย
คุณตานก็เลยช่วยเหลือด้วยการมอบเงินจำนวนหนึ่งให้ลุงไปซื้อข้าวสารใหม่
เพราะเกิดว่ายังก้มเก็บอยู่แบบนี้กลัวอะไร
กลัวอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้กับลุงนะคะแล้วก็คุณตาเนี่ยสอบถามที่อยู่ของลุงด้วยนะคะ
พอคุยกันได้ที่แล้วมอบเงินเสร็จแล้ว
นี่ค่ะก็เลยให้ลุงไปซื้อข้าวสารใหม่
ทีนี้คุณผู้ชมฉันการันตีเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์คนที่เห็นคลิปนี้นะชื่นชม
น้ำใจของคุณตานนะคะแล้วก็แสดงความเป็นห่วงคุณลุงด้วยนะคะ
พอคนเห็นคลิปนี้รู้ไหมคนไทยโอ้โหน้ำใจงามมาก
บอกคุณตานอยากช่วยคุณลุงด้วย อยากช่วยบริจาคอยากช่วย บริจาคอย่างนี้เหรออ่าฮะ
แล้วโอนเงินไปให้คุณตานคุณตานเนี่ยมีคลิปหนึ่งคุณผู้ชม
กดเงินไปกดเงินออกมาที่มีคนโอนไปให้เพื่อที่จะไปช่วยลุงคนนี้
แล้วนี่ไปซื้อข้าวสารอาหารแห้ง นี่ซื้อไข่ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อ๋อซื้อนู่นซื้อนี่เลย
ซื้อข้าวสารเอากลับไปที่บ้านคุณลุงเอาไปให้คุณลุงนี่ค่ะ
พร้อมกับเงินจำนวนหนึ่งที่มีคนบริจาคช่วยนะคะ
โอ้โหแล้วบ้านของคุณตากับคุณลุงเนี่ยเขาอยู่ใกล้เคียงกันพอดีเลยครับ อ๋อ
คุณลุงยิ้มได้เลยนะคะแล้วคนมาแสดงความคิดเห็นอยากช่วย
อยากโอนไปบริจาคคุณลุงเยอะเลยนะคะย้ำกับคุณผู้ชมแบบนี้
อย่าเปิดช่องทางให้มิจฉาชีพนะคะเพราะคุณตานย้ำมาบอกว่า
ยังไม่ได้มีการเปิด รับบริจาคเป็นกิจลักษณะเพื่อบริจาคเงินให้กับคุณลุงนะคะ
เดี๋ยวคุณตาเนี่ยจะไปถาม คุณลุงอีกครั้งหนึ่งว่าจะรับบริจาคไหม แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะคะแล้วก็ มีหลาย คนที่อยากจะร่วมบริจาค โอนเงินมา บริจาค อะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใครที่สนใจบอกว่าเป็นคนโคราชอยากจะขับรถเอาของไปมอบให้กับคุณลุงนี่ไปได้นะคะ
บ้านคุณลุงอยู่ที่ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
หลายคนเห็นคลิปสั้นคลิปแรกนะก็รู้สึกโอ้โหสะเทือนใจนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณคือข้าวยากหมักแพงในช่วงนี้
ข้าวสารแต่ละเม็ดแต่ละกรรมก็สามารถนำไปหุงไปประทังชีวิตได้หลายมื้อแล้วเหมือนกันนะ
สมมุติถุงหนึ่งโลหนึ่งที่โกยกลับเข้าไปอาจจะได้ไม่ถึงครึ่งโลนะ
เรื่องมันเศร้าแต่เราต้องสู้นะสู้ค่ะคุณลุง
ขอบคุณน้ำใจจากคนในโซเชียลทุกคนด้วย
และขอบคุณน้ำใจจากคนที่ร่วมในการช่วยเหลือคุณลุงด้วย
จริงยังมีอีกหลายชีวิตนะที่ต้องการความช่วยเหลือแบบนี้นะ ใช่ค่ะ